กินกันอร่อยแล้วสำหรับก๋วยเตี๋ยวหมูโบราณ
เรายังมีอะไรสูตรโบราณมาแนะนำคุณผู้ชมอีก

ไปกินน้ำเต้าหู้สูตรโบราณกันที่จังหวัดเลยค่ะคุณผู้ชม
ร้านนี้ขายมากว่าหนึ่งปีแล้ว
แต่ก็ขายดิบขายดีมากมายทีเดียวดูสิ
ท่าพันถุงไหมคล่องแคล่วมืออาชีพ
โอ้โหนี่นึกว่าชาชักนะไม่ใช่

เป็นท่าตักน้ำเต้าหู้
ร้านนี้แหละค่ะโทฟูจังน้ำเต้าหู้โบราณ
ผลิตจากถั่วเหลืองร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะจ๊ะ

ภายในตลาดเลยอำเภอเมืองจังหวัดเลยค่ะ
ลูกค้าก็แวะเวียนไปอุดหนุนไม่ขาดสาย
ทางร้านจะมีเครื่องเต้าหู้เนี่ยเอาไว้ให้แปดอย่าง

เจ้าของร้านบอกว่าขายน้ำเต้าหู้สูตรโบราณ

แต่ละวันจะทำน้ำเต้าหู้หกหม้อ
แบ่งขายได้ แปดร้อยสี่สิบ ถุงต่อวัน
คุณเชื่อไหมวันหนึ่งเขาได้สองหมื่นบาทนะ
โอ้โห วันหนึ่งนะคุณ ที่สำคัญเนี่ยค่ะ เยอะมากเลย
ไม่ได้ห่วงของอะไรทั้งนั้นทั้งปวงเลยนะ
คือถ้าขายไม่หมดจริงเนี่ย

ฟังเจ้าของร้านเขาพูดถึงการขายของหน่อย
ของทางร้านเนี่ยจะเป็นน้ำเต้าหู้ แท้นะคะ

ก็คือที่เราขึ้นต้นชื่อร้านว่าโทฟูจังน้ำเต้าหู้โบราณ
ก็เพราะว่าเราอยากจะทำน้ำเต้าหู้สูตรที่เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์
นี่ต้องการทำน้ำเต้าหู้แบบสูตรร้อยเปอร์เซ็นต์

ผู้บริโภคก็จะได้รับวิตามินได้รับประโยชน์
เฉพาะโปรตีนที่มาจากน้ำเต้าหู้มาจากถั่วเหลืองได้อย่างเต็มที่

ทานเป็นอาหารเช้าเป็นอาหารว่างก็ได้
และราคาก็ไม่แพงก็เลือกสรรกันไป
ถ้าใครอยากจะซื้อเป็นชุดเป็นเซตเนี่ยเขาจัดไว้ให้นะสิบห้าบาท
แต่ถ้าใครอยากได้เต้าหู้อย่างเดียวน้ำเต้าหู้อย่างเดียว
แล้วแต่ว่าคุณอยากชอบแบบไหนอยากได้อย่างไรนะคะ
ช็อปกันได้ไปชิมกันเลยที่ตลาดไทยเลยนะคะ
โอ้โหเป็นร้านเต้าหู้น่าทึ่งจริง

มาแอบฟ้องบอกคุณวรปัตรพิธีกร ข่าวกีฬาคู่ซีผมบอกว่า
มาแอบแซวคุณชนะน่าทึ่งอะไรสักอย่าง

เจบอกว่าคุณเนี่ยเป็นผู้ประกาศที่มีความซื่อสัตว์มาก
กรีดเลือดออกมานี่เป็นสีเขียวสีเขียวไทยรัฐเลยคุณผู้ชม
ค่ะใช่คุณชนะเขาเป็นคนที่รักองค์กรมาก

ฟรีไม่เอาตังค์คุณผู้ชมคิดดู

ก็คือให้มาเนี่ยเราก็รับไว้เป็นสินน้ำใจไง
ก็อย่าเพิ่งไปคิดอย่างนั้นว่าโถ

แต่รักที่นี่แหละไทยรัฐอุ้ยน่ารักอยู่นาน